อะเหตุการณ์นี้จะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวก็ใช่นะคุณผู้ชม
เพราะว่ามอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาขี่ไปคนเขียวคนซ้อนใช่ไหม
มองไปก็เห็นว่ามีคนตกปลาอยู่
แต่จังหวะที่ขี่ไปนั่นน่ะมันโดนเส้นเอ็นของเบ็ดตกปลาเกี่ยวเข้ามาตรงตาค่ะ

ใช่แล้วเนี่ยมันกลายเป็นแผลเป็นรอยไหม้เลยนะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะนี่นี่

เห็นไหมตรงดั้งอะค่ะเห็นเป็นรอยเข้มมาเป็นเส้นนี่แหละ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฝากพี่สายตกปลาเนี่ยช่วยระวังคนขับสัญจรตามท้องถนนด้วยนะ
รอบนี้น้องผมมันไม่เอาเรื่องเพราะว่ายังวิ่งมาขอโทษหมายถึงคนตกปลาค่ะ
ผมคิดว่าพี่น่าจะคิดได้แล้วก็ระวังมากกว่านี้
นี่ถ้าเกิดว่าไม่หลับตานะเกิดลืมตาอยู่นะไอ้เส้นเอ็นนั้นที่เขาถืออยู่แล้วขึงแบบตึงอยู่กลางถนน
โอ๊ยไม่อยากจะคิดภาพค่ะคุณผู้ชมคนที่โพสต์เนี่ยคือคนขี่มอเตอร์ไซค์คือคุณภูมินอายุสามสิบห้าปี
ส่วนคนเจ็บอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะคุณรณกฤษ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ตรงถนนเลียบคลองตาคล้ายที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะ
จังหวะนั้นน่ะกำลังขี่รถมาดีๆเลยคุณภูมินแล้วน้องผมก็ซ้อนท้ายมาจะไปทำงานที่โรงงานทำขนม
มาตรงนี้ก็เห็นว่ามีคนนั่งตกปลาอยู่ริมคลองนั่นแหละไม่ได้คิดอะไร
จังหวะที่ผมขี่รถผ่านน้องที่นั่งซ้อนท้ายโดนเส้นเอ็นของเบ็ดตกปลาที่ขึงอยู่เกี่ยวเข้าตรงหางตาทั้งสองข้าง
แล้วคิดดูนะเบ็ดของคนตกปลากระเด็นไปคาอยู่ที่ต้นไม้อะตอนนั้นรีบจอดมอเตอร์ไซค์เลยค่ะแล้วคนตกปลาก็วิ่งมาขอโทษ
นี่น่าจะมาจากคนตกปลาเขาเหวี่ยงเบ็ดแล้วเส้นเอ็นเนี่ยมันตีมากลางถนนจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนนะคะ
เพราะว่าพอเราเห็นคนตกปลาเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเออบางทีมองมันมองไม่เห็นจริงอะเส้นเอ็นมันเล็ก ๆ แล้วมันใสๆอะค่ะ อาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้นะคะ ครับ ครับ